แต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราขี่รถจักรยานยนต์จะไปทำข่าวอีกจุดหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเห็นรถจักรยานยนต์ของแม่ลูกคู่หนึ่ง
คือขี่ในลักษณะที่แบบไม่น่าจะขี่เส้นนี้ได้
ขี่ตรงนี้คือเหมือนเรียบมอเตอร์เวย์

ส่วนลูกน้อยอายุสักขวบเศษเอง

นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามตะโกนถาม
ว่าเธอจะไปไหนจะไปไหนนะฮะเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ก็ปกติเขาบอกว่าเส้นตรงนี้มันอันตรายมันอาจจะเป็นแค่ขอบทาง
และคนที่คุ้นชินพื้นที่คุ้นชินเส้นทางเขาจะรู้ว่า
ตรงนี้ที่ผู้เป็นแม่เนี่ยขับขี่ไปมันอาจจะ ไม่ถูกที่ถูกทางเข้าใจไหม คือตรง

ตรงที่ผู้สื่อข่าวของเราถ่ายอยู่เนี่ยที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะ
แต่ว่าตรงที่ผู้หญิงคนนี้ขี่มันอาจจะวิ่งไม่ได้มันเป็นแค่ขอบทางเอง

ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนอะไรอย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเราคุณอานนท์นะก็ตะโกนถามเธอนะฮะ
แล้วก็ขี่ตามเธอไปเรื่อย
บอกกับเธอไปตลอดทางบอกว่าให้ออกมาจากเส้นทางตรงนั้นมันอันตราย
คือไม่ได้หยุดรถจอด
มีจอดกันบ้างบางจังหวะนะฮะ
ก็คุยกันบอกว่าออกมาจากตรงนั้นอันตรายจะไปไหนมาคุยกันก่อนนะครับ
ทีนี้ก็เอาไปที่จุดบริการประชาชน
ช่วงปีใหม่บริเวณสามแยกไฟแดงประเวทถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเซา

รู้ความเพราะการสอบถามผู้หญิงคนเสื้อสีชมพูนี้
พร้อมกับเด็กว่าจะไปไหนอย่างไร
แต่ก่อนอื่นกินข้าวกินปลากินน้ำกันก่อนนะฮะ
เพราะว่าเด็กอยู่ในอาการหิวให้คุณ

เด็กได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไป

นะฮะเพราะตำรวจจัดหาให้นะฮะ

ก็มีการไลฟ์สดผ่านเพจคนข่าวบางประกง
ว่ามาพบมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แม่ลูกคู่นี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปแบบว่าอันตรายไร้ทิศทาง
ก็มีชาวบ้านซึ่งเป็นคนบางประกง
ใจดีเขาเอาขนมเอานมมาให้เด็กน้อย

พร้อมเจ้าหน้าที่และนักพัฒนาชุมชนในพื้นที่
ก็ต้องมาตรวจวัดอุณหภูมิทั้งสองคนก่อน มอบเสื้อผ้าให้เด็กสี่ชุดหน้ากากผ้าอีกหกชิ้นให้กับแม่ลูกคู่นี้นะครับแล้วอากาศมันเย็น ก็ต้องมอบผ้าพันคออะไรให้เด็กด้วยนี่ได้เสื้อตัวใหม่แล้ว ค่ะ เออ อ่าใน

ทีนี้ครับต้องสอบถามมาจากไหนจะไปไหน
คุณสุดาพรสิริคำอายุ สามสิบสาม ปีซึ่งเป็นแม่
แล้วก็ลูกวัยขวบเศษนะครับ
เดินทางมาจากระยองเธอบอกแบบนี้
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากระยอง
เพื่อเดินทางไปพื้นที่มีนบุรี ค่ะ
เพื่อเก็บเสื้อผ้า หลังมีปัญหาในครอบครัว
คือทะเลาะกันแล้วก็จะไปเก็บข้าวของเก็บเสื้อผ้าอย่างนี้เหรอ?
ไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านที่มีนบุรี
ก็เลยขับรถออกจากระยองมาแต่ด้วยความที่ไม่ชินทางใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแล้วก็เครียดด้วยนะขี่มาแบบเครียดคิดแต่เรื่องชีวิตเนี่ยนะฮะ
ขี่รถออกมารถจักรยานยนต์ออกมาจากระยองเธอยอมรับไม่ชินเส้นทาง
ขี่หลงเข้าไปในมอเตอร์เวย์ ซึ่งเปิดให้วิ่งฟรีเพราะเทศกาลปีใหม่
ดังนั้นคือจะผ่านด่านไม่ผ่านด่านก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ขี่เข้าไปเลย โดยนางสาวสุดาพรเนี่ย ก็บอกแบบนี้บอกว่าคือมันหลงไงคุณ
หลงไม่รู้ทางนึกว่าไปได้เห็นเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะไปมีนบุรีได้
เป็นแถวบ้านดิฉันไงจริงฉันก็วิ่งเส้น
จริงมันมีถ้าคนไม่ชินนะนะคุณนะ
ก็จะไม่รู้ว่าทางเขาเรียกว่าทางข้างมอเตอร์เวย์เนี่ย
เป็นรถที่ชาวชุมชนเขาใช้แต่ไปไหนมาไหนยังไง
แล้วมอเตอร์เวย์อีกอย่างคือไม่ได้เก็บเงินไม่มีเจ้าหน้าที่ด่าน
ใช่ เขาติดป้ายไว้เลยฟรี ไม่มีใครบอก

ทีนี้เขาก็ด้วยความไม่รู้ไม่ชินทางด้วยก็เลยขับลงมา
ใช่ฮะก็ได้รับการช่วยเหลือจากทีมข่าวของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ทีนี้นางสาวสุดาพรเองก็บอกว่างั้นขอเดินทางต่อนะ
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำเส้นทางนะ
ไปในเส้นทางที่ถูกต้องนะถ้าจะไปมีนบุรี
แต่คุณอย่าลืมคุณก็มาจากพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน
ใช่ ระยองนะคะ คุณมาจากพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน จากระยองนะ

ใช่กักตัวตรวจวัดอุณหภูมิ
เนี่ยคุณผู้ชมคะก็เป็นที่ผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าว
แล้วก็เจอข่าวนี้มาเลยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ